เป็นรายการที่อยากให้แฟนนั้นให้ความสนใจ

ระดับโลกครั้งแรกของกีฬาชนิดนี้
เป็นความเร็วระดับ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ที่คุณจะได้เห็นกันระยะประมาณสิบหรือสิบสองเมตร
สูงจากศีรษะของคุณแค่นั้นเอง
ครับสิบกว่าเมตรได้เห็นนักบินฝีมือระดับโลกนะครับ
มาร่วมในการแข่งขันที่ไทย
แถลงข่าวนะครับครั้งนี้เขาบอกว่าเป็นที่สุด
ของการแข่งขันกีฬามอเตอร์สปอร์ตที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ
ก็มีทางพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบ
รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน
ที่ท่ากัศยานอุตภัวจังหวัดชนบุรี
เป็นการโรนักบินชั้นนำระดับโลก

ครั้งแรกนะครับนักบินมามากมาย

แสนคนนะครับเพราะว่ามีกิจกรรมอื่นด้วยนะครับ
นอกเหนือจากเรื่องของการแข่งขัน

ช่วง สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะครับ
บริษัท แอร์เรส เนี่ยเขาได้
ให้เกียรติเราคือเลือกประเทศไทย

เพราะการเลือกสนามเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
ฉะนั้นถือว่าเราเป็นสนามที่หกในโลก
สิ่งที่จะได้เนี่ยคือถือว่า เป็นการเกื้อกูล
ให้กับความมั่นคงเศรษฐกิจสังคมจิตวิทยา

ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
ก็บอกว่าเป็นความท้าทายที่ช่องจะได้ถ่ายทอดสดกีฬามอเตอร์สปอร์ต

เพราะว่าที่ผมบอก สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ

ซึ่งก็มีการเตรียมงานอย่างค่อนข้างหนักหน่วง
แล้วก็หวังว่าภาพจะออกมาสวยงามสมกับการแข่งขันระดับโลกด้วยครับ
ก็จะเป็นครั้งแรกที่ไทยรัฐทีวีมีโอกาสจะได้ถ่ายเครื่องบินนะครับ

ซึ่งตื่นเต้นแน่นอนแล้วก็น่าติดตามเป็นอย่างมากนะครับ
แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับทีมเราทีมงานเราพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการถ่ายทอดครั้งนี้
ซึ่งการแข่งขันนะครับจะมีการแถวสดทางหน้าจอไทยรัฐทีวีวันที่
พฤศจิกายนเป็นเกมในรอบชิงชนะเลิศนะครับ
ก็จะแข่งกันสามวันรอบชิงสิบเก้า

ผู้ที่สนใจนะครับซื้อบัตรได้ในราคา หนึ่งร้อย สามร้อย ห้าร้อย สามพัน ห้าพัน แล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ

ก็จุแฟนได้ประมาณสัก ห้าพันถึงหกพัน คน
แล้วก็ซุ้มจำหน่ายหน้างานครับ